ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของเสือที่วัดป่าหลวงตาบัวตอนนี้
ก็ยังคงต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ
ว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
ในขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่กองปรับปราม

บุกค้นคอกเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
พบเสือโครงสี่ตัวถูกขังอยู่ในกรง
เจ้าหน้าที่อายัดตรวจสอบพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
คาดว่าอาจจะเชื่อมโยงกับขบวนการค้าสัตว์ป่านะครับ
โดยเจ้าหน้าที่กองปราบรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์จังหวัดกาญจนบุรี
ได้เข้าไปบุคคลคอกเลี้ยงสัตว์ป่าของนายธวัฒน์ขจรชัยกุล
อายุ หกสิบแปด ปีที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พบเสือโครงสี่ตัวนะครับเป็นเพศผู้สองตัวเพศเมียสองตัว
ถูกขังอยู่ในกรงโดยมีนายทวีบัวลอยและนายชาญชัยร่องลอยเป็นผู้ดูแล
จากการสอบปากคำทั้งสองคนก็เชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการขนย้ายสัตว์ป่า

เมืองต้นเจ้าหน้าที่อายัดเสือทั้งหมดเพื่อตรวจสอบประวัติเสือ
ว่าได้แจ้งขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องหรือไม่
และในวันพรุ่งนี้สัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อพิสูจน์ทราบหาที่มาที่ไป
ว่ามีส่วนเชื่อมโยงกับขบวนการค้าสัตว์ป่าหรือไม่นะครับ
ขณะที่ความคืบหน้าคดีลักลอบค้าเสือที่วัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปโนจังหวัดกาญจนบุรี
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลคดีเก่าที่เคยเกิดขึ้น
โดยเฉพาะกรณีที่ได้รับแจ้งว่ามีเสือโครงหายไปจากวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อหาความเชื่อมโยงกับกรณีพบซากเสือ
รวมถึงตรวจสอบสำเนาเอกสารข้อตกลงระหว่างพระวิสุทธิสารเถน
หรือหลวงตาจันทร์เจ้าอาวาสวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนกับประเทศลาว
ในการแลกเปลี่ยนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสือ
ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่ามีขบวนการค้าเสือข้ามชาติ
และมีการค้าสัตว์ป่าเกิดขึ้นจริงโดยใช้วัดเป็นสถานที่พักสัตว์
จะใช้เวลาหนึ่งเดือนจึงจะรู้ผลครับ